นี่ฟังข่าวพี่เบิร์ตก็เลยหยิบข่าวนี้มาเล่าต่อเลยละกัน

ไม่ได้เจอหน้าลูกชายมาสามสิบเจ็ดปีอะดอม
คือโดนพรากลูกไปตอนนั้นลูกสามขวบใช่ไหม

แล้วเอาลูกไปเลยไม่ได้เจอหน้ากัน
จังหวะนี้ที่จะให้ดูค่ะ สามสิบเจ็ด ปีที่รอคอย
ลูกชายมาลูกชายลูกสะใภ้มา ไอ้ตัวเล็กร้องไห้เลย กอดย่า ต้องถ่ายรูปให้ด้วยสิ
คุณยายจำลูกได้ไหม คุณยายจำลูกได้เปล่า เออ
พากันมากี่ปีสามสิบเท่าไหร่สามเจ็ดเหรอ โอ้โห
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมลูกชายไปถึง
ใช่ก้มกราบเท้าแม่
แล้วหลานก็นั่งด้วยบอกตัวเล็กร้องไห้เลย
หลังจากนั้นก็โผล่กอดกันสามสิบเจ็ดปีที่รอคอยค่ะ
คุณยายคุณย่าคุณย่าแย้มพูดไม่ออกเลยนะ
ปีแล้วค่ะไม่คิดนะว่าสุดท้ายแล้ว

เรื่องราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่แม่ลูกเนี่ยพัดพรากจากกัน
แล้วพอได้เจอหน้ากันเนี่ยมันก็เป็นความตื้นตันใจ
แบบบอกไม่ถูกลูกชายคนนี้คือในเชนอารีกิจอายุสี่สิบปีนะคะ
ถามคุณเชนลูกชายคนนี้เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนผมสามขวบพ่อผมอุ้มผมออกจากบ้าน
แล้วให้ผมไปอยู่กับพ่อบุญธรรมที่ชุมพรโน่น
ผมไม่ได้เห็นหน้าแม่เลยผมอยู่กับครอบครัวฝั่งพ่อบุญธรรมมาตลอด
แล้วพ่อบุญธรรมก็ส่งเสียผมให้เรียนจบให้มีงานทำ

ถามพ่อบุญธรรมไปนะพ่อแม่ผมตัวจริงคือใครอะ

และที่ผ่านมานะตัวคุณเชนเองพยายามตามหาแม่
คิดว่าแม่อาจจะไม่อยู่แล้วแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้
จู่ค่ะในอำเภอบางแพรที่ราชบุรี
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านโทรมาหาคุณเชน
บอกว่าเนี่ยแม่ แม่อยากเจอแล้วก็เล่าเรื่องราวของแม่ให้ฟัง
คิดดูคุณเชนขับรถจากชุมพร
มาเจอแม่ที่ราชบุรีลองฟังดูหน่อยค่ะ
คิดแต่ว่าไม่สามารถที่ว่าติดต่อได้
เพราะว่าไม่รู้ไงว่าแม่ชื่อจริงชื่ออะไร
ที่ตอนนั้นก็เลย ไป ติดต่อไม่ได้
ก็คือว่าไม่รู้ชื่อจริงของตัวเอง
ดีใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ
จะมาใช้ชีวิตกับคุณแม่หรือว่าจะชวนคุณแม่ไปอยู่ทางใต้ ก็ผม

เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นห่วง
ไม่มีใครจะได้ดูแลแกเต็มที่
ก็คืออยู่กับผมก็ผมจะได้ดูแล
เวลาเจ็บไข้ไม่บายก็ผมจะได้ พาไป
ยายแย้มบอกนะตอนผัวคนแรกอะ
ฉันมีลูกกับผัวคนแรกสองคนคนโตเป็นผู้หญิงตายไปแล้ว

แล้วผัวเนี่ยนะคือเหมือนกับว่าสติไม่ดี
เอาลูกออกจากบ้านไป

แล้วย่าแย้มก็มามีสามีคนที่สองอีก
คนที่สองก็ตายไปทีนี้ก็คิดถึงลูกแล้วไง

ท้ายที่สุดเนี่ยลูกบอกว่าเดี๋ยวจะพาแม่
กลับไปอยู่ที่ชุมพรด้วยกันและจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด
สมกับ สามสิบเจ็ด ปีที่คิดถึงไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนะคะ
ยินดีด้วยนะคะครับ มีแม่ดูแลแม่ให้ดีนะครับ ค่ะ